ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดมาก
ค่ะ แล้วก็ต้องตามหาตัวคนนี้กันนะฮะ
ผู้ชายโหดคนนี้เผื่อใครพบเห็นเดี๋ยวจะให้ดูหน้านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในท้องที่สอนอคันนายาวนะครับได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกทำร้ายเสียชีวิต
เป็นผู้หญิงที่ท้องเจ็ดเดือนเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะคนที่ทำร้ายเป็นพ่อเลี้ยง
เพราะโมโหที่ภรรยาของตัวเองก็คือแม่ของผู้ตายเนี่ยทะเลาะกันแล้วหนีไปแล้วไม่ยอมกลับมา
นี่ฮะนายคนนี้ครับ ใครพบเจอใครเห็นหน้าเห็นไปอยู่ตรงไหนยังไง
แจ้งตำรวจสอนอคันนายาวเลยนะครับ ชื่อนามสกุลอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
วันนี้ตำรวจสอนอคณะยาวได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านแยกลำกะโหลกแขวงบางชันเขตคลองสามวา พันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ภูมิกับการสอนอคณะยาวกับชุดสืบสวนแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ส่วนที่เกิดเหตุที่มีผู้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่บนห้องนอนชั้นสอง
ผู้ตายชื่อว่านางสาวนัญชยาจันทะโมคาอายุยี่สิบเก้าปีซึ่งกำลังตั้งท้องอยู่เจ็ดเดือน
สภาพนอนคว่ำหน้ามีรอยบาดแผลที่ข้อมือขวาที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกัน
ที่บริเวณท้องมีร่องรอยถูกทุบ ที่หูด้านซ้ายขาดนะฮะ ที่ข้างศพพบค้อนตอกตะปู
ที่คาดว่าผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุตกอยู่ด้วยที่พื้นกับผนังห้องเต็มไปด้วยรอยเลือด
โอ้โหโหดมากเลยนะ
ล่าสุดผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับ
พบว่านางสาวนัญชยาผู้ตายเนี่ยถูกตีด้วยของแข็ง แล้วก็ถูกกระทืบเข้าที่หน้าท้องหลายครั้งอย่างรุนแรง ค่ะ
เสียชีวิตทั้งแม่และลูกลูกในท้องเจ็ดเดือนนะครับ
สามีของผู้เสียชีวิตชื่อนายธนวัฒน์แก้วคำสอนอายุยี่สิบเก้าปี
เล่าว่าปกติแล้ว ตัวเขา ตัวผู้ตายก็คือภรรยาของเขาจะอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
ก็อาศัยอยู่กับพี่สาวของภรรยามีแม่ของภรรยาแล้วก็พ่อเลี้ยง ของภรรยา
ซึ่งมีอาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้าง แต่ละวันทุกคนก็ไปทำงานกันหมดนะฮะ
บ่ายวันนี้น้าชายกลับมาที่บ้าน เห็นว่าที่บ้านผิดสังเกตก็เดินตรวจสอบตามห้องต่าง
มันดูเงียบผิดปกติ ไปพบว่านางสาว นัญชยาผู้ตายเนี่ย เสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
ในสภาพถูกทำร้ายร่างกายแบบถูกฆาตกรรม นะครับ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้อยู่ที่บ้านหนีไปก็คือในภูมิใจนามสกุลเหลืองทองอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพ่อพ่อเลี้ยงของผู้ตาย นะฮะ ซึ่งสาเหตุเนี่ย ทางสามีของผู้ตายบอกว่า
ก็คงจะมาจากเรื่องของการที่นายภูมิใจ ทะเลาะกับแม่ของผู้ตายอย่างรุนแรง
แล้วแม่ของผู้ตายเขาทนไม่ไหวเขาก็หนีไป

นายภูมิใจเองก็พยายามที่จะตามให้กลับมานะฮะ
คือรู้ว่าภรรยาตัวเองเนี่ยหนีไปอยู่ที่นู่นอำนาจเจริญ
โทรไปขู่ด้วยบอกว่าถ้าไม่กลับมานะเดี๋ยวจะฆ่าลูกสาวให้ตายเลย
ลูกสาวที่ท้องเจ็ดเดือน ที่สุดแล้ววันนี้ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะฮะ
คนที่หนีไปเป็นพ่อ พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงครับ แต่เขาขู่ไปแล้วว่าเขาขู่จะฆ่า เขาทะเลาะกับกับกับแม่แฟนผมแล้วเขาขู่จะฆ่า ว่าถ้าไม่กลับมาเขาจะฆ่าเมื่อเช้าเขาเห็น น้าบอกว่าก็โทรมาขู่เหมือนกัน ว่าถ้ายังไม่กลับก็จะฆ่า คนในครอบครัวเนี่ย
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณด้านหลังร้านทองแยกลำกระโหลกนะฮะ
ตำรวจสอนอคณะยาวไปตรวจสอบเพื่อจะหาร่องรอยของคนร้ายเนี่ย

เป็นสีแดงเทาหมายเลขทะเบียนรอเรือสฤษีททงเจ็ดสองสองกรุงเทพหลบหนีไป
แล้วมีภาพที่ ไปเดินไปเดินมาอยู่แบบนี้นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์ภูมิกับการสอนอคณะยาว
ซึ่งกล้องวงจรปิดที่หน้าห้องพักสามารถจับภาพคนร้ายที่ก่อเหตุได้
โดยก่อนเดินเข้าไปมีสีหน้าเรียบเฉยหลังก่อเหตุเสร็จเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉยเหมือนกัน
ทำเหมือนไม่มีพิรุษแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เดินแบบนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้
นายภูมิใจคนนี้นะครับ สามีของผู้ตายบอกว่า
เป็นผู้ที่ขี่จักรยานยนต์รับจ้างปกติวินิสัยชอบเล่นการพนัน
โดยเฉพาะสนุกเกอร์ชอบดื่มเหล้านะ
ก่อนเกิดเหตุก็มีปากเสียงกับแม่ผู้ตายภรรยาของตัวเอง
แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับหึงห่วงเขาเขาหนีไป
โทรไปขู่บอกให้กลับมาไม่กลับมาเดี๋ยวจะฆ่าลูกสาวที่ท้องเจ็ดเดือน

มีบุคคลหนึ่งที่คาดว่าเป็นญาติกับผู้ตายได้โพสต์ภาพ ของผู้ตาย
พี่สาวไปทำอะไรให้ คนท้องยังทำได้ลงทำไมถึงใจดำอมหิตแบบนี้
ขอให้ได้ตัวมาลงโทษคนแบบนี้ต้องได้รับโทษหรือตายอย่างทรมาน
คนแบบนี้ต้องไม่มีที่ยืน
ตำรวจเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ไม่ไกลนี่แหละ

โหดเยี่ยมจริงจริงอะใช่เขาท้องอยู่กระทืบท้องเขาด้วยอะ
คือเขาไม่มีทางสู้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ